ข่าวใหญ่จริงคุณผู้ชมตอนนี้ เขาระดมล่าลูกเขยโหดคนนี้ ใช่ อื

นะครับรุมยิงกราดยิงยังไงเป็นร้อยนัดคุณผู้ชมครับ
คนก่อเหตุได้เป็นลูกเขยนะ
เป็นลูกเขยด้วยแล้วเป็นตำรวจด้วยเป็นดาบตำรวจ
พาพวกมาบ้านพ่อตา

และเจรจากันที่ท่าไหนไม่ลงตัวไม่รู้พาพวกมาอาวุธสงคราม เอ็ม สิบหก ด้วย ปืนสั้นก็มี แล้วอะไรอีกอีกกระบอกอะ เอ็ม สิบหก อ๋อ โอ้โห
ยิงเป็นร้อยนัดนะดอม เรียกว่ายิงถล่มอะ
ถล่มเออใช้ใช้คำนี้ได้เลย

เนี่ยกราดยิงเป็นอย่างนี้นะเนี่ยครับ

ขับรถเก๋งสีเทามาจอดหน้าบ้านแล้วถือปืนเข้ามาครับ
คนยิงนะครับคนหนึ่งวิ่งเข้ามานะครับ
แล้วยิงเข้าไปในบ้านยิงเข้าไปชั้นสองนะครับ
คนเสียชีวิตได้สี่ศพนะครับในจำนวนนี้รวมผู้ก่อเหตุด้วยนะหนึ่งศพ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นของแปดเมษายนที่ผ่านมา
คนร้ายใช้อาวุธสงครามยิงถล่มบ้านนายธรรมรงนินนิยม
อายุหกสิบปีแถวนั้นเรียกผู้ใหญ่ลงแต่ว่าไม่ได้เป็นแล้วนะ
เป็นอดีตผู้ใหญ่นะนี่อยู่ในสวนปาล์มน้ำมันครับ
ที่ตะบนกระเป๋า อำเภอคีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราชธานีครับ
มีผู้เสียชีวิตในสี่ศพฮะโอ้โห ศพแรกคือนางนินทรัพย์ปานคะเชนคุณแตงอายุสี่สิบเก้าปี
คนนี้เป็นเมียของนายธรรมรงค์เจ้าของบ้านเสียชีวิตอยู่ข้างโอ่งน้ำ

ผู้ใหญ่บ้านนะเจ้าของบ้านเสียชีวิตอยู่บนเตียงนอนชั้นสองฮะ
พี่เบิร์ตผู้ใหญ่รงค์นี่คือพลุนทั้งตัวนะ ถ้าเกิดว่าดูศพทั้งหมดอะ โอ้
ส่วนศพที่สามคือนายพรศักดิ์ชูเพชรคนนี้ชื่อผู้ใหญ่เกราะ
อายุห้าสิบหกเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านเหมือนกันหมู่สิบสาม
คนนี้เสียชีวิตอยู่ตรงราวตากผ้าในห้องชั้นล่างของตัวบ้านเนี่ยเข้าไปเนี่ยเข้าไปเนี่ย
ผู้ใหญ่เกราะเนี่ยโดนยิงเข้าที่ขาโดนยิงเข้าที่ลำตัว
ส่วนศพที่สี่อันนี้เป็นฝั่งคนร้ายนะ นะครับ ค่ะ
นายธรรมรัฐวิเชียนหรือว่าวัดอายุ สี่สิบแปด ปี เป็นพี่ชายของดาบตำรวจอรรถพรนะครับ
คนที่ตายอยู่ตรงข้างบันไดอะนะฮะ
เนี่ยค่ะกระสุนก็เข้าลำตัวเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ครับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้นะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะครับ
ตรวจสอบบ้านหลังที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งพบร่องรอยกระสุนกราดยิงแหละ
ถล่มยิงแบบที่ดอมว่าน่ะกระจกหน้าต่างแตกหมดครับชั้นบนชั้นล่างนะครับ
รถกระบาดที่จอดอยู่ในบ้านด้วย ปลอกกระสุนปืนที่พบเนี่ย
คาดว่าน่าจะมีปืนสามชนิดมีอะไรบ้าง
ขณะที่รอบตัวบ้านนี่มีกล้องวงจรปิดติดตั้งสี่ห้าตัวนะ

พลตำรวจโทสุรพงศ์ถนอมจิตท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
ท่านเปิดเผยบอกว่า จากการตรวจสอบกล้องวงจร

จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าผู้ต้องสงสัยหนึ่งในนั้นคือ

ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสพคีรีรัฐนิคมขณะนี้

แล้วมีศักดิ์เป็นลูกเขยของผู้ใหญ่ลงนี่แหละ
คนร้ายเนี่ยขับรถเก๋งสีเทามากันสี่คนนะ

แต่ที่นั่งข้างคนขับคือนายมานพว่างงาน
ที่เบาะหลังก็คือนายธรรมรัฐวิเชียนนะครับ
พี่ชายของดาบตำรวจอัธพรคนนี้ที่ถูกยิงเสียชีวิตที่ที่บ้านนะนะ
ส่วนเบาะหลังที่นั่งหลังคนขับเนี่ยนะครับ
คือดาบตำรวจอัตภพรวิเชียน
หลังเกิดเหตุดาบตำรวจอัตภพรใช้รถเก๋งสีเทาเนี่ยหนีไปครับคุณผู้ชม
ส่วนสาเหตุสาเหตุน่าจะมาจากดาบตำรวจอัธพรไม่พอใจ
ที่พ่อตาก็คือผู้ใหญ่ลงเนี่ยนะ

อย่าซะกับดาบอัธพรนะลูกอย่าซะ
เจรจากันไม่ลงตัวก็เลยก่อเหตุนี้ครับ
ขณะที่พนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานขอสาร
ท่านออกหมายจับผู้ก่อเหตุเบื้องต้นก็ดาบ
ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครับ
เพราะว่าหลังจากที่ก่อเหตุเนี่ยนะ
คือตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยก็หนีไปกับ
นางสาวพนิดาหรือว่าตั๊ก
ซึ่งเป็นลูกสาวของผู้ใหญ่รงค์กับภรรยาคนแรกของผู้
ใหญ่รงค์นะคุณผู้ชม ทีนี้พาคุณผู้ชมมาดูที่บ้านของ
หนึ่งในคนตายคือนางสาวนินทิพย์หรือว่าแตงซึ่งเป็นภรรยา
คนปัจจุบันของผู้ใหญ่รงค์ค่ะ ที่บ้านเนี่ยนะ ครอบครัวเองอะเขา
ก็เตรียมสถานที่รอรับศพแล้วอะ ทีมข่าวของเราอะค่ะคุยกับ
น้องสาวของนางสาวนินทิพย์ผู้ตายเนี่ยนะคะชื่อว่านางสาวชนัน
ชิดาบอกว่าเสียใจนะพี่สาวจากไปแบบกระทันหันแล้วก็รู้สึก
ว่าไม่ยุติธรรมเลยทำไมพี่ฉันต้องมาตายด้วยอะพี่ฉัน
เนี่ยนะไม่ได้เกี่ยวข้องเลยกับความขัดแย้งระหว่างผู้ใหญ่
รงกับลูกเขยที่ผ่านมาเนี่ยน้องบอกนะน้องบอกว่าเตือน
พี่สาวตลอดเลยพี่กลับมาอยู่บ้านเราเถอะ
คือถ้าเกิดว่าวันไหนมีคนมาปองร้ายผู้ใหญ่รงค์เนี่ย

น้องสาวไม่คิดคุณผู้ชมว่าสิ่งที่เคยเตือนพี่สาวมาตลอดวันนี้
มาเกิดขึ้นกับพี่สาวจริงและทำให้ต้องพรากชีวิตพี่สาวไปค่ะ
ส่วนอีกคนที่เสียชีวิตก็คือผู้ใหญ่เกราะนั่นเอง
ที่บ้านของผู้ใหญ่เกราะผู้ใหญ่พรศักดิ์เนี่ยนะคะ
ญาติและครอบครัวก็อยู่ระหว่างการจัดเตรียมสถานที่
รอรับศพจากนิติเวศนำร่างมาสวดพระ
คือเมื่อวานนี้เขามีการสวดพระอภิษฐรรมศพ
เมื่อวานเป็นคืนแรกอะนะคะ แล้วทางงานศพของผู้ใหญ่รงค์เนี่ย
อดีตผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะคะครอบครัวก็รับศพมา
ตั้งประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านแหละ
ชาวบ้านมาร่วมงานเพียบเลย ที่บ้านผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ
ใช่ คนมาเยอะมากเป็นผู้ใหญ่ไงเป็นผู้นำชุมชนไง ใช่ คนมาเยอะ ชาวบ้านรู้จักเยอะ
หลานสาวของผู้ใหญ่รงค์เนี่ยเล่าให้ฟัง
บอกว่าไอ้ปมปัญหาเรื่องที่ผู้ใหญ่รงค์
มีภรรยาสองคนจริงทั้งสองฝ่ายทราบกันดีนะ
ไม่เคยจะมีปัญหาอะไรเรื่องนี้เลยนะ
ทั้งภรรยาแรกรวมถึงนางสาวนินทิพย์หรือว่าแตงภรรยาปัจจุบันเนี่ย
ที่ตำรวจบอกว่าคนร้ายเข้ามาคุยก่อนจะลงมือก่อเหตุ
ญาติบอกว่ามันไม่น่าจะใช่หรือเปล่า

ใครจะมาเจรจาแล้วเอาอาวุธสงครามมา ใช่ค่ะไม่น่า
จะไม่น่าจะมาเจรจาไหมน่าจะพกมาแล้วก็กราดยิงทันทีไหม
ปมปัญหาที่ตำรวจบอกว่าเรื่องพ่อตาไม่ปลื้ม
ญาติบอกว่าเอาจริงนะไม่รู้ไม่เคยถามเรื่องนี้เหมือนกัน

ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากผู้ใหญ่รงค์แล้วก็ป้าพาแล้วก็น้าแตงนินทิพย์
เพราะว่าทั้งสามคนใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาปกติหลายปีเกือบสิบปีแล้ว

คือมันไม่มีทางที่จะเจรจาได้อยู่แล้วมันจะเป็นการเจรจาไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะเพราะทุกคนก็เห็นภาพที่ออกไป
ใช่ค่ะเขาหมายที่จะเอาชีวิตตั้งใจเลย
แล้วตอนนี้คุณผู้ชมญาติของฝั่งผู้ใหญ่รงค์เนี่ยเขาเป็นห่วงใครล่ะ

ใช่ซึ่งเป็นเมียของดาบตำรวจอธพรคนก่อเหตุเนี่ยนะเพราะ
บอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยยังติดต่อพนิดาไม่ได้เลย
ไม่รู้ว่าจะโดนดาบตำรวจอธพรบังคับไป
หรือคุณพนิดายินยอมหนีตามไปด้วย
ก็เลยอยากให้พนิดา กลับมากราบศพคุณพ่อเป็นครั้งสุดท้ายด้วยครับ
จอดอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ภายในวัดนี่คันนี้เลยไป ตอนดึกเนี่ยครับ
แล้วก็ตรงกับรถคันต้องสงสัยที่ดาบตำรวจอธพรและพวก
ใช้เป็นยานพาหนะในการมาก่อเหตุยิงถล่มบ้านพ่อตา
ไปดูในรถคนเสียชีวิตคือ อัธพลครับหรือว่าบาร์ส
ซึ่งเป็นลูกชายของดาบตำรวจอธพร
คนนี้โดนยิงด้วยปืนเข้าที่ขมับซ้ายหนึ่งนัดครับ
แล้วก็คลุมด้วยผ้าขาวม้าสีดำอยู่ที่นั่งอยู่ที่เบาะ ด้านซ้ายข้างคนขับ
แล้วจุดที่พบศพเนี่ยห่างจากจุดที่ยิงถล่มบ้านผู้ใหญ่
ลงประมาณสิบเจ็ดกิโลเมตร คาดว่า หลังก่อเหตุเนี่ยโอ้โหนี่ไปกัน ใหญ่นะ
เขาขับหลบหนีมามาจอดอยู่ในวัดอะพี่เบิร์ต
เบื้องต้นคาดว่าวันเกิดเหตุอัธพลหรือว่าบาส
อาจจะมาร่วมก่อเหตุกับพ่อก็คืออัธพรครับ
แล้วก็โดนยิงจนเสียชีวิตครับแล้วก็มาจอดตรงนี้

เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานก็เก็บลายนิ้วมือแฝงครับ
แล้วก็ตรวจหาวิถีกระสุนรอบรอบรถ
แล้วเดี๋ยวจะเร่งไล่ล่ากดดันดาบตำรวจอรรถพรและมานพ
คนที่ร่วมก่อเหตุมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดเลยครับ
ค่ะทีนี้ต้องดูนะว่าไอ้สาเหตุเรื่องนี้เนี่ย
มันมาจากเรื่องของปมขัดแย้งอะไรมันจะเป็นเรื่องที่ดินในครอบครัวหรือเปล่า
มีเรื่องอื่นด้วยฮะไม่ใช่แค่ว่าอยากให้เลิกกับเมียอย่างเดียวนะ
ก็เลยไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องนี้ด้วยไหม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผู้เอ่อผู้การจังหวัดเนี่ยนะคะ
เขาก็สั่งให้เร่งไล่ล่าแล้วกลัวไง
กลัวว่าเอ๊ะไม่รู้ว่า ดาบตำรวจอธพรเนี่ย
มีอาวุธปืนสงคราม เออแล้วไปกับเมียด้วยก็คือเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยล่ะค่ะ อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะเขาบอกว่าทางฝั่งภรรยาคนปัจจุบันของผู้ใหญ่รงค์ที่ตายอะ
ทางคุณแตงเนี่ยนะคะเขาบอกว่าจริงนะนะ คือตรงนี้ถือว่าคุณแตงเอง
ผู้ใหญ่โรงเป็นที่รักของชาวบ้านเลยแหละ เนื่องจากมีการบริจาคที่ดินส่วนตัว ครับ
ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหินพัดจนเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง
ที่อำเภอคีรีรัฐนิคม ใช่ใช่แล้วที่ผ่านมาเนี่ย โอ้นี่บริจาคให้เป็นแบบสาธารณประโยชน์
ก็เคยโดนลอบยิงเมื่อสามสิบเอ็ดธันวาปีที่แล้วแล้วด้วยนะ ใช่รอบนั้นน่ะเจ็บที่หลัง เมื่อไม่นานมานี้
แล้วเรื่องนี้ค่ะทางผบตรสั่งด่วนเลยนะว่ายังไงก็ตามภาคแปดต้องเร่งคลี่คลายคดี
เพราะว่ารู้ว่าผู้ก่อเหตุก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกันด้วยนะคะนี่ถือว่าเป็นเหตุอุกอาจ
แล้วก็เป็นข่าวใหญ่ที่เราต้องตามต่อเลยค่ะ ครับ โอ้มีน่าล่ะบ้านแกติดกล้องสี่ห้าตั่ วนะคือคือคงรู้ตัวอยู่แล้วล่ะ ใช่ กล้องเยอะ ใช
มีคนปองร้าย ต้องตามต้องตามคดีนี้